ข่าวนี้ก็ต้องขอบคุณเทคโนโลยีเช่นเดียวกันค่ะที่จะเล่าต่อไปนี้
ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับนักดื่มทั้งหลาย
เวลาเราดื่มไปแล้วเนี่ยสติสตังค์มันไม่ครบแล้วแหละนะ
ผู้ชายคนหนึ่งนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่ดีเริ่มกึมแล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมดูคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ

เล่นท่ายากนะคะ เออแล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าไฟที่มันอยู่ในแก้วเนี่ยมันลวกหน้าลวก
อันนี้ไม่มีรายงานข่าวนะคะแต่สิ่งที่นำเสนอข่าวนี้คือ
อยากฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ฉันไม่เคยทานนะแบบนี้
ใครเคยทานเคยดื่มแบบนี้ลองบอกหน่อยได้ไหม
ดื่มยังไงมันไม่ให้แบบมันเป็นแบบนี้
คุณเคยไหม คุณสุภาษราคุณเคยไหม จริงเขาใช้หลอด
ฉันเห็นแว๊บว่าข้างโต๊ะเขาใช้หลอดเหมือนกันนะ
เหรอไม่ไม่ยกกระดกแบบนี้ใช่ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็เคยมีกรณีผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่ดื่มแล้วมันออกด้านข้าง

ต้องใช้หลอดใช่ไหม อืมนะครับ